เรื่องเลยละกันค่ะความรักดีมีอยู่จริงคุณผู้ชมค่ะ
คุณเบิร์ตเนี่ยมีความรักให้กับคุณแตงโมมากมายเลยนะ
บอกเลยว่าตั้งแต่เกิดข่าวร้ายมาเนี่ยผ่านจนถึงวันนี้ค่ะ
เข้าสู่สัปดาห์ที่สองแล้วคุณเบิร์ตเนี่ย
ก็ยังคงโพสต์ภาพแห่งความทรงจำที่มีต่อแตงโมอย่างสม่ำเสมอเลยค่ะ
อย่างภาพนี้ค่ะคุณเบิร์ตเนี่ยโพสต์เอาไว้เป็นภาพของแตงโมนั้น
ยืนโพสต์คู่กับเซิร์ฟสเก็ตค่ะ

ลูกศิษย์คนแรกของฉัน
ซึ่งก็มีแฟนเข้ามาส่งกำลังใจให้เหมือนเช่นเคยค่ะ
จากนั้นค่ะคุณเบิร์ตก็ได้โพสต์คลิปตอนที่แตงโมนั้นเพิ่งหัดเล่นใหม่เอาไว้ด้วย
ก็ได้ยินเสียงคุณเบิร์ตนะคะคอยเชียร์อยู่ด้วยนะคะ
แตงโมเองก็พยายามนะในการเล่นเซิร์ฟสเก็ตค่ะ
เราก็เลยพาคุณผู้ชมนะคะย้อนกลับไปในช่วงของเดือนมีนาคมปีที่แล้วหน่อยแล้วกัน
พี่แจ๊กกะลีนจำได้อยู่มีโอกาส
ตอนนั้นก็นัดแนะกันเนาะแล้วก็ไปเก็บภาพตอนที่เธอเนี่ย
คือตอนนั้นยังไม่เปิดตัวเบิร์ตเลย

ไกลมากแต่ดิฉันไปแบบโมทำไมเปลี่ยนสไตล์ว่ะ

พี่เบิร์ตนางน่ารักนะเสียงนางนุ่ม
คือพี่แจ๊คเคยเจอคุณเบิร์ตตั้งแต่ตอนนั้นแหละ
ใช่แล้วก็มีอีกวันหนึ่งที่เขาขายของมือสอง

หลายคนถามว่าเซิร์ฟสเก็ตเนี่ยแตงโมชอบหรือเปล่า

เออก็ไม่ได้ขนาดนั้นแต่ว่าอยากเล่นเป็นเพื่อนกับลูก
น้องเอสเตอร์นะคะ แล้วแผ่นส เก็ตที่เธอใช้เนี่ย ใช่นางเล่นเก่งมาก
ก็ยืมเพื่อนมาเพราะเอาเงินไปซื้อแผ่นให้ลูกแล้ว
เซิร์ฟสเก็ตค่อนข้างราคาแพงเหมือนกันนะ ค่ะ
อีกอย่างค่ะวันนั้นเนี่ยเป็นวันที่เราได้เห็นคุณเบิร์ตนะ
เป็นครั้งแรกเลยในฐานะของแฟนแตงโม
เพราะแตงโมบอกว่าไม่ค่อยอยากจะเปิดเผยมากเหมือนแต่ก่อน
เพราะว่าอะไรเดี๋ยวเราไปฟังนิดนึงแล้วกันนะคะที่ให้สัมภาษณ์กับเราค่ะ
ตอนนี้มาเป็นสายนี้แล้ว ก็จริง ๆ แล้วโมอะไม่ได้โดยตรง แต่พาลูกมาเรียนร่างกายเนี่ยได้ทุกส่วนเลย ก็คือเล่นไปเนี่ยโมโมโมโมเล่นแบบถูๆไถๆนะโมไม่ได้เล่นแบบเซียนอะไรเลยนะ ก็แค่โยกโยกๆไปเนี่ยสองอาทิตย์ก็ลดไปละโลสองโลอะไรอย่างเงี้ยแผ่นอะไรยี่ห้ออะไรมันดียังไงโมไม่รู้เลย โมรู้แค่ว่าอ่าโมลงทุนซื้อให้ลูกอันหนึ่งแต่ของเราเรา
ยืมเพื่อนเล่น ยืมเพื่อนเล่นแผ่นจะดีไม่ดียังไง

แต่โมคิดว่าเออโมมีอีกอันหนึ่งเพื่อเล่นเป็นเพื่อนเขา
ให้เขาได้รู้สึกว่าถ้าเขาล้ม

ทุ่มเทให้นะทั้งเวลานะคะแล้วก็ประสบการณ์ต่างแบบนี้
ใส่ใจทุกรายละเอียดเลยก็ว่าได้แค่จะซื้อแมสอะ
นางยังแบบเป็นคนสั่งให้คุณเบิร์ตเนี่ยไปซื้อด้วยตัวเองแล้วไปซื้อ
ร้านไหนอะไรยังไงเนี่ยบอกหมดทุกมุมเลยนะ ใช่ค่ะ นะคะพูดถึงพี่เบิร์ด
หนึ่งนะคะเนื่องจากเมื่อวานได้อยู่กับฮิปโปนะคะแล้วก็
แอนนาด้วยก็คือพี่เบิร์ตก่อนหน้านี้มีกระแสข่าวที่บอกว่า
แบบเอ่อเป็นห่วงว่าจะคิดสั้นฆ่าตัวตายอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือจริงจริงอะ

ห่วงแต่พี่เบิร์ตเนี่ยเขาบอกเลยนะคะว่าเขาไม่มีทางเป็นแบบนั้นแน่นอนนะคะ
แล้วก็คนถามมาเยอะว่าพี่เบิร์ตตอนนี้อยู่ไหนกลับไปอยู่บ้านตัวเองแล้วนะคะก็
จริงมันก็มีสตอรี่นะคะว่าบ้านหลังที่ที่เบิร์ตอยู่นะคะคือ
จริงที่เขาย้ายมาช่วงแรกย้ายมาดูแลแตงโมที่เป็นโรคซึมเศร้า
คือดูแลกันแบบไหนคุณผู้ชมเดี๋ยวให้ดูภาพ

อันนี้เล่าได้แหละเนาะมันเป็นข่าวไปแล้ว
เพื่อนแบบคอยสลับกันมาดูแลทุกวันแบบนี้เลย
ก็ดูแลคุณแตงโมตอนที่ยังเป็นโรคซึมเศร้าอยู่

ต้องมีคนคอยดูแลซัพพอร์ตจิตใจ

เป็นภาพนิ่งนะคะก็เนี่ยค่ะ

ริมทางทางฝั่งนี้สุดนะคะเป็นแตงโมนะคะแล้วก็
เห็นไหมที่ข้างล่างเนี่ย เพื่อนนอนเรียงกันเลย จริง เพราะว่าคือ เออ อ๋อ มาอยู่เป็นเพื่อนเลยเหรอ โอ้โห
ตอนนั้นคือแตงโมมีความรู้สึกแบบเอาพูดภาษาภาษาข่าวนะคะดาวมาก คือเพื่อนต้องมาคอยดูแลตลอดอะไรอย่างเงี้ย ค่ะ อืมื คือหลายภาพจริงๆพอได้อยู่ด้วยกันบ่อยๆอ่าอ่าอืมอ ม เออนะคะ
คุณเบิร์ตเขาไปไลฟ์สดด้วยเนี่ยเอาไหมห้าหมื่น

นะคะความประทับใจต่างมันยังอยู่จริงคุณพลอย